มีผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าอนุรัติวิวัฒน์สมบัติ
โพสต์รูปภาพและเรื่องราวลงในกลุ่มนักรบด่านเถื่อนค่ะ
คือเขาบอกว่าเขาขับรถไปบนทางด่วนนะคะ
แล้วก็ไปมีเรื่องกับรถเบ้นคันหนึ่ง อืม
มีเรื่องวันนี้วันถัดมามีจดหมายส่งมาถึงบ้าน
เขาเลยตกใจว่ารู้ชื่อนามสกุลรู้ที่อยู่เขาได้อย่างไร

พฤษภาคมจดหมายขู่มาถึงบ้าน
เขาก็ตกใจเขาก็กลัวความปลอดภัย
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนทางพิเศษ
ครับเขาก็เหมือนกับไปมีเรื่องกับรถเบ้นคันนึงอะอยู่บนท้องถนน
กลายเป็นว่าจดหมายมาถึงบ้านเลยแล้วเขาก็เปิดจดหมายดูนะ
ครับเป็นรูปรถนี่ค่ะแล้วก็มีข้อความระบุสั้นสั้นว่าเดี๋ยวคืนนี้ไปหา
โอ้โห อ่า นี่ไงนี่ไง กลัวไหมล่ะเขาก็กลัวว่าถูกว่าเอ้ย
ใครแบบมีเรื่องบนถนนแล้วรู้ที่อยู่รู้ชื่อนามสกุลเขาส่งจดหมายมาแบบนี้
คนก็วิจารณ์กันเยอะนะคะว่าเอ๊ะ รถเบนท์ที่เขาไปมีเรื่องมีราวด้วยเนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าเขาไปค้นข้อมูลอะไรมาได้หรือเปล่า
ทำไมถึงรู้ข้อมูลแบบถึงขั้นแบบวันเดียวส่งจดหมายมาได้เลย
หรือบางคนก็บอกว่าคนคนนี้อาจจะมีคนรู้จักอยู่ในกรมการขนส่งทางบกก็ได้
หรือว่าทำงานหน่วยงานราชการที่ไปสืบค้นข้อมูลก็ได้แบบส่งมาถึงบ้านเลย
ไปคุยกับนายอนุรัติเจ้าของโพสต์นะครับคนที่ถูกส่งจดหมายมาหาที่บ้าน
เขาเล่าแบบนี้นะฮะบอกว่าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม
ขับรถไปทำธุระที่ต่างจังหวัดขากลับขึ้นโทเวย์เพื่อจะเข้ากรุงเทพ
ตอนที่ขับบนโทเวย์ขับชิดขวาด้วยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
จากนั้นมีรถเบนส์ออฟโรดคู่กรณีขับมาจากเลนกลางแล้วตัดมาเลนขวา
เขาก็ตบไฟหน้าใส่สองครั้ง จากนั้นก็ขับไปจี้เพื่อให้รถเบนส์หลบทาง
แต่รถเบนส์คันนี้ไม่หลบนะฮะก็เลยบีบแตร่สั้นไปก่อนสองครั้ง
เบนส์ก็ไม่หลบอีกก็เลยบีบแรยาวอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนจะตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าเลนกลางเพื่อแซงแทน นี่ฮะแต่ระหว่างที่จะแซงรถเบนซ์คันนี้นะครับ อืม
รถเบนส์ก็เหยียบคันเร่งใส่เพื่อไม่ให้แซงอีก นี่ ตอนนั้นเขาก็ยังไม่คิดอะไร
เพราะไม่อยากมีเรื่องขับไปเรื่อยพอไปถึงด่านจ่ายเงินช่วงดินแดง
เบนส์คันนี้จ่ายเงินเสร็จก่อนเขาแต่ปรากฏว่าตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นฮะ
ขับไปดักข้างหน้ารถของเขาแล้วเปิดกระจกออกมาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล
บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้ไปหา ตามข้อความในจดหมายเลย
คันนี้เห็นไหมเนี่ยค่ะจ่ายเงินเสร็จก่อนไปดักอยู่ข้างหน้า ค่ะ
แล้วเปิดกระจกมาแล้วบอกเดี๋ยวคืนนี้ไปหา
ทีแรกเขาก็ไม่คิดอะไรมากเขาก็ขับรถกลับบ้านตามปกติ
เช้าเมื่อวานนี้ฮะก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นอาทิตย์๒๔
เช้าจันทร์ยี่สิบห้ามีจดหมายมาเสียบที่หน้าบ้านนะ
จ่าหน้าซองถึงนายอนุรัติ
อ่านี่ซองจดหมายเห็นไหม
ไม่ได้ติดสแตมไม่ได้ลงทะเบียนอะไรนะ ใช่
คือมาเสียบที่หน้าบ้านนะใช่
แสดงว่ามีคนมาเสียบมีคนมาส่งนะไม่ใช่ปรายศนีย์ไปส่งให้นะ
นี่ฮะซองจดหมายเนี่ยเปิดไปในซองมีรูปรถของเขาด้วย
รถเก๋งคันนี้คือรถของเขา อ่า นี่ไง
พร้อมกับข้อความเดี๋ยวคืนนี้ไปหา

ว่าโอ้โหเขารู้ถึงที่อยู่เราเลยเหรอเนี่ย
เขาก็ตกใจว่าทำไมคนขับรถเบนส์คันนั้นรู้ชื่อจริงรู้ที่อยู่
เอาจดหมายมาเสียบทั้งที่เจอบนถนนแป๊บเดียวเท่านั้น
รับว่าหลังจากได้จดหมายเนี่ยเขาคิดว่าคนขับรถเบนส์คนนี้

ผมกลัวเบรกไม่ทันผมก็ต้อไฟเลี้ยวไปสองที
เขาก็ยังออกมาพอออกมาปุ๊บผมก็ชะลอชะลอเบรกหน่อยไปถึงตรงตูดเขา
แล้วผมก็นับหนึ่งถึงห้าทำไมเขาไม่หลบเข้าไปสักทีเพราะเขาแซงปุ๊บต้องเข้าเลยเขาไม่หลบพี่
ผมก็บีบแต่ไปสองครั้ง ปืนปืนแล้วคราวนี้ผมก็นับหนึ่งถึงสองอีกทีหนึ่ง
ผมก็เลยแซงซ้ายพอแซงซ้ายเสร็จปุ๊บผมก็เร่งเครื่องมาถึงประมาณรถเขา
เร่งเครื่องปุ๊บเขาเร่งสู้อะพี่เร่งสู้ไม่ให้ผมแซงเขา
แล้วก็ขับกันมาปกติครับไม่มีปาดหน้าไม่มีอะไรกันพี่
พอมาลงทางด่วนปุ๊บเสียเงินค่าจ่ายค่าทางด่วนดินแดง

เขาก็ขับรถมาดักหน้าแล้วเขาก็พิมพ์เหมือนในฟองกระดาษสีขาวครับ
พิมพ์เขาพูดว่าจาแบบนี้เลยครับเดี๋ยวคืนนี้ไปหา ใช่ ใช่ครับเขาบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้ไปหา แล้วก็ขับ คือเปิดกระจกออกมาคุยกับเราเลย
แยกย้ายกันไปผมมาเปิด ดูตรงซองจดหมายหน้าบ้านเจอเจออันนี้เลยครับ
เขารู้ที่บ้านผมได้ไงก็ไม่รู้ ผมอยากทราบมากเลยพี่ว่าเขารู้ได้ยังไง
เอาข้อมูลมาจากไหนเพราะว่าเราไม่เคยรู้จักกัน
อายุประมาณน่าจะราวสามสิบผมยาวพี่ผิวขาว
ในรถเขาอะมีเด็กหนึ่งคนแล้วก็แฟนเขาหนึ่งคนเป็นสาม
แต่ในรถผมก็มีเด็กสาวหนึ่งคนแล้วก็แฟนนะครับเหมือนกัน
ทีนี้ค่ะนายอนุวัฒน์ก็เลยบอกว่าลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะ
ที่สอนอเทียนทะเลนะคะ ก็ถ้าเป็นเราเราก็คงจะตกใจแหละ อืม
ถ้าเราเป็นนายอนุรัติคนนี้นะแล้วก็รถเบนท์ออฟโรดลักษณะแบบนี้
ถ้าเป็นรุ่นใหม่ใหม่โอ้โหคุณภาคภูมิ เกือบสิบล้าน อะแพง อืมใช่แพงกว่าเก๋งอีกอะ ครับ อ๋อเหรอฮะ
แต่นอกจากรู้ที่อยู่อะไรของเขาแล้วนะแสดงว่ารู้หลักของกฎหมายด้วยนะนายคนนี้
เพราะข้อความที่ใช้เนี่ยคือเดี๋ยวคืนนี้ไปหาถ้าจะไปบอกว่าขู่ฆ่าก็ไม่ใช่
ข่มขู่คุกคามก็ไม่เอาผมบอกเดี๋ยวคืนนี้ไปหา
แต่ในทีของการเขียนมาอย่างนี้นะแสดงว่าโอ้โห นะ ทุกผู้ชม ใช่ ค่ะ